ขับรถสะดุ้งหนักเลยเพราะอยู่
วิวแชร์คันนี้เข็นอยู่ข้างถนน

แล้วก็เฉขวาออกมาเกือบถูกรถชน
นี่คือเขาไม่ได้จะข้ามถนนใช่ไหมอยู่ข้างดิฉันเนี่ย

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ประทึกนี้กันก่อนนะฮะ
โอ้ย
คือมาจั่งซี้เออเห็นแต่ฝุ่นเลยสินี่โอ้ขึ้นนอน

ทางลงสะพานอันตรายแล้วอยู่พี่เฉขวาออกมา

ครับโอ้โหแล้วตรงนี้ถ้ารถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เบรกไม่ทันจะเป็นไงคุณทางลงสะพานด้วย

ถนนบ้านแพ้วพระประโทนมุ่งหน้าถนนพระรามสอง

เกือบจะพุ่งชนรถของชายที่เข็นวิวแชร์ออกมา

แล้วก็นี่ตีซ้ายกลับเข้าไป

แต่ทีนี้มีคำถามหลายคำถามมากมาย
ทำไมชายคนนี้ถึงเข็นวิวแชร์มาเองแบบนี้

ไม่มีใครดูแลหรืออย่างไรนะฮะ

ทำให้คนเข้ามาแสงความคิดเห็นกันหนักมาก

วิวแชร์ออกมาเองแบบนี้นะครับ
แต่มีคนเข้าไปให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสว่า

เพราะจะเจอชายเข็นวิวแชร์รายนี้เป็นประจำ

ไปถึงแยกยกกระบัดซึ่งเสี่ยงอันตรายมาก
เพราะไม่ได้เข็นชิดริมถนนแต่จะอยู่ตรงกลางเลยคุณ
แล้วก็อยู่กลางเส้นสีขาวเนี่ยคุณ
คือแทนที่จะเข้าซ้ายอีกนิดนึงใช่ไหมอยู่ขอบทางให้มันชิดเนี่ยพงหญ้า
แต่ทีนี้เขาเข็นทับเส้นขาว
ซึ่งไม่แน่ใจนะที่เขาเข็นทับเส้นขาว
เพราะเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นทางตรงหรือเปล่า
ไม่งั้นถ้าไม่อยู่ตรงเส้นขาวมันจะเฉไปเฉมาใช่ไหมฮะ
ทีนี้ครับคนก็แจ้งเบาะแสแล้วบอกว่าอยากให้มีการแก้ไข
ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้หน่อยเพราะหากวันไหนมีรถมาชน
จนเขาบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมันจะอันตรายนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคุณขับรถตระเวนตามเส้นทางที่มีการแจ้งเบาะแส
จนกระทั่งมาพบกับผู้ชายที่เข็นวิวแชร์คนนี้
อยู่ฝั่งตรงข้ามทางเข้าวัดชัยมงคลตามพิกัดที่มีคนแจ้งเบาะแสแล้วครับ
ก็เขานะมีถุงกับข้าวแขวนอยู่ที่เนี่ยเห็นไหมตรงแฮนด์จับเนี่ยข้างหลังรถเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พูดคุยกับเขาผู้ชายคนนี้บอกว่าผมพิการนะครับ
และเขาตอบได้ช้าคุณคือบางทีนะนักข่าวก็ต้องค่อยฟัง
ค่อยตีความว่าเขาตอบว่าอะไรบ้างนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาผ่าตัดสมองสองครั้งหลังจากที่เคยถูกตีหัว
ถูกคนทำร้ายทำให้เดินไม่ได้ต้องนั่งวิวแชร์
ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับพ่อแล้วก็พี่
แต่ทีนี้ที่เอาวิวแชร์ออกมากลางถนนแบบนี้เพราะอยากช่วยเหลือตัวเอง
ก็เลยเข็นวิวแชร์ไปตามถนนเพื่อไปขอของแบ่งจากคนอื่น
คือคนเห็นสงสารก็เอาข้าวไปเอาน้ำไป
แล้วก็แจงนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป
ผมไม่ได้มีความประสงค์ที่จะแบบไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ

คราวนั้นคือตอนขึ้นสะพานเนี่ย
ยังมีคนช่วยผมเข็นขึ้นสะพาน

ทีนี้ก็ต้องเข็นวิวแชร์ลงเอง
บังคับวิวแชร์ไม่ถนัดเพราะใช้แขนข้างเดียว

บังคับไม่อยู่ยิ่งตอนลงสะพานด้วย
มันก็ไหลขวาออกไปแบบนั้นนะฮะ
ไม่ได้ตั้งใจจะไปขวางรถ
แต่เอาจริงพอเห็นแบบนี้ก็กลัวไง
ถ้าเกิดว่า พี่บอกว่า ทำ แบบนี้ลักษณะนี้ ก็ เมทุกคน เมสหมดครับ

แต่เขาบอกเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย

เพราะเข็นวิวแชร์มารู้รู้ว่าผิดนะ
วิวแชร์ออกข้างถนนแบบนี้นะครับ

ที่จะต้องเข็นวิวแชร์ออกมาช่วยเหลือครอบครัว
ในการที่จะขอของแบ่งของกินจากคนอื่น
จะได้ไม่เป็นภาระกับครอบครัวฮะ

ว่าจะเข็นวิวแชร์ด้วยความระมัดระวังหลังจากนี้นะฮะ

เป็นห่วงคือถามว่าเอาจริงคือมันมีวิธีการไหนอีกไหม

ใช่แล้วมันก็ไม่เสี่ยงขนาดนี้
โอเคพมแหละอาจจะต้องเข้าไปดูพมจังหวัด

แล้วว่าวิธีการอื่นจะสร้างอาชีพให้ได้ไหม
นั่นสิฮะจุดนี้อันตรายมากนะ
แม้ว่าเข็นข้างทางก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เป็นประจำเลย
คนที่สัญจรเส้นนี้บางครั้งก็ให้เงินบ้าง
หลายครั้งที่เห็นวิวแชร์ออกไปกลางถนน
หวั่นว่าจะโดนรถชนฟังชาวบ้านเขาสะท้อนนิดหนึ่งนะครับ

มุทรสาครแล้วก็เส้นทางที่เขาวิ่งบ่อยเนี่ย
ก็นี่แถวเส้นอะไรนะ
บ้านแพ้วเหรอ บ้านแพ้วพระประโทนนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือตรงข้ามกับอ่า
ทางเข้าวัดชัยมงคลจะเจอเขาบ่อยๆนะฮะ หน่วยงานเข้าไปดูแลเดี๋ยวเราอาจจะประสานให้อีกทีด้วยเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงในชีวิตจริงนะคะ